คือปี๕๗เกิดคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษที่เกาะเตา
ล่าสุดศาลก็ตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องหาคือชาวพม่าสองคน
เหตุการณ์นั้นก็ทำให้การท่องเที่ยวของเราที่ค่อนข้างจะภาพลักษณ์เนี่ยแย่ลงเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมทำให้ชาวพม่าที่นครย่างกุ้งของพม่าเองนะฮะก็มีการไม่พอใจ
รวมตัวกันประท้วงกระบวนการสืบสวนสอบสวนของประเทศไทยเองด้วยนะครับ
ชาวพม่าในนครย่างกุ้งรวมตัวกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพื่อประท้วงคำตัดสินของสารอุทธรณ์ที่พิพากษาให้ประหารชีวิต
นายซอลินหรือว่าโซเรนแล้วก็นายเวพิวหรือว่าวิน
ซึ่งเป็นสองผู้ต้องหาชาวพม่าที่เป็นคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษบนเกาะเต่านะครับ
ที่เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ผ่านมาประมาณ สาม ปีนะครับ
โดยล่าสุดธนายความผู้ต้องหาทั้งสองยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะเดินหน้าอุทธรณ์ต่อศาลหรือไม่
กลุ่มผู้ประท้วงระบุว่า พวกเขาเองไม่แน่ใจในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของตำรวจไทย
เนื่องจากว่ายังมีข้อถกเถียงหลายประการครับเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ
แล้วก็เชื่อว่าฆาตกรตัวจริงยังคงลอยนวลอยู่
นอกจากนี้ผู้ประท้วงเองก็ยังเรียกร้องให้รัฐบาลพม่ามีความเคลื่อนไหว
เพื่อที่จะเร่งช่วยเหลือชาวพม่าทั้งสองคนให้ได้รับอิสรภาพ
ได้ไปสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือฆ่า นางสาวฮันนาวิทริช
แล้วก็นายเดวิดมิลเลอร์นะครับ
แต่ว่าภายหลังทั้งสองคนก็กลับคำให้การ
โดยระบุว่าพวกเขาถูกซ้อมและทรมาน
เพื่อให้รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
อันนี้ก็สุดท้ายแล้วต้องอยู่ที่ศาลว่าอุทธรณ์ต่อไปอย่างไร
นะฮะ นะครับ ยังอยู่กันที่เกาะเต่าจะบอกแบบนี้อยู่นะคะ คุณผู้ชมก็คือประเด็นฆาตกรรม